ส่วนกรณีนี้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายไก่ย่าง
คือมีลูกค้ามาซื้อไก่ย่าง
เสร็จแล้วทะเลาะกันกับแฟนเจ้าของร้านไก่ย่างครับ
ชักปืนออกมายิงแฟนเจ้าของร้านไก่ย่าง

เลือดท่วมร้านไก่ย่างเลยครับ
เช้าที่ผ่านมาตำรวจสพสามชุกในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
คุมตัวในกริตภพหรือว่าในบอยอายุ สี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสุพรรณบุรี
ในคดีเจาะยิงนายอุทัยช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์จำนวนห้านัด

และต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบสอง ตุลาคมที่หน้าร้านไก่ย่างแห่งหนึ่ง
ริมคลองตลาดสามชุกอำเภอสามชุกที่สุพรรณบุรีครับ
บรรยากาศตำรวจนำตัวในบอยคนก่อเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติมครับ

บอยติดต่อขอเข้ามอบตัวพร้อมกับปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองที่ใช้ก่อเหตุ
คือออกหมายจับแล้วกำลังล่าตัวนะฮะ
แต่ว่าเจ้าตัวชิงขอมอบตัวก่อน
ยึดของกลางครับก็มีปืนลูกโม่ขนาดจุดสอง

เจ้าตัวสารภาพว่ายิงนายอุทัยคนเจ็บจริง
โดยให้เหตุผลอ้างว่าเขาบันดาลโทสะ
เพราะตอนเกิดเหตุในบอยเนี่ยฝั่งคนก่อเหตุบอกว่า
ไปซื้อไก่ย่างที่ร้านแฟนของคนเจ็บ
แล้วมีเรื่องทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันกับคนที่โดนยิง

ก็เลยบันดาลโทษะกลับไปบ้านครับไปเอาปืนกลับมา
แล้วมาเจาะยิงนายอุทัยจากนั้นหนีไปตั้งหลักก่อนขอมอบตัว
ตำรวจนั้นนำตัวฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีครับ

หลังจากที่แจ้งข้อหาดำเนินคดีพยายามฆ่าผู้อื่น
และความผิดตามพรบอาวุธปืน
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยครับ